เรื่องต่อไปนี้พิสูจน์ด้วยหมอปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปช่วยนายนุ้ย
นายนุ้ยเนี่ยทนทุกข์ทรมานอยู่กับการที่ถูกวิญญาณเข้าสิงร่างมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะคุณ
เพราะว่าเขาไปลอดใต้เมนมา
หลังจากที่หมอปลาเดินทางไปถึงปุ๊บนายนุ้ยมีอาการทันทีค่ะ

ค่ะ อาการประมาณนี้

ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว บางบางครั้งก็รู้เลย อยาก

มันจะมีอาการร้อน มันจะร้อนหลัง

แบบนี้เลยทันทีที่เห็นหน้าหมอปลา

อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

คุณชัยสมบูรณนวลใยอายุสี่สิบเก้าปี

ก็สะดุ้งตกใจแต่ตัวหมอปลาเอง

เกิดขึ้น ยัง อ๋อยังไม่อ้วกไม่อาเจียน
ระหว่างนั้นหมอปลาก็สอบถามข้อมูลในนุ้ยนะ
ชวนคุยไปเรื่อยเมื่อกี้นี้นะไปทำงานได้ไหม

แล้วก็ขอให้นายนุ้ยนั่งลงกับพื้น

อาการของในนุ้ยเป็นยังไงไปดูค่ะ
เจอมีดหรือไม่เจอมีดก็ตัวสั่นแล้วแต่แรกใช่ไหมจากนั้นหมอปลาก็ทำพิธีเลยมา
ทำพิธีนะคะให้ผู้หญิงคนหนึ่งไปนั่งข้างในหนุ่ย
และในนุ้ยนี่นอนราบลงไปกับพื้นแบบนี้
เพื่อตรวจดูว่าในตัวนายนุ้ยเนี่ยมีวิญญาณสัมภเวษีอยู่หรือไม่
ซึ่งหมอปลาได้คำตอบว่า

มีวิญญาณแฝงอยู่ในตัวในนุ้ยจำนวนมาก

ตามมาตั้งแต่ในนุ้ยไปลอดใต้เมนที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้ว
ก็เลยทำให้มีอาการเหมือนชักกระตุกแบบนี้
แล้วก็กรีดร้องออกมาเสียงคล้ายกับสัตว์

แล้วหมอปลานะคะก็ยกคณะพากันไปที่เมนใกล้เลย
ตรงวัดใกล้เพื่อที่จะให้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ
เราเคยดูแล้วเวลาจะทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณต้องไปแถวบริเวณเมน
แต่ระหว่างทางทั้งญาตินักข่าวเนี่ยต้องช่วยกันจับในนุ้ยเอาไว้นะ
เพราะเขามีอาการกระตุกแล้วกรีดร้องแบบนี้ตลอดเวลาตลอดทางที่จะไปวัด

อาการในนุ้ยเป็นอย่างนี้ตัวสั่นขัดขืน
พยายามขัดขืนสุดท้ายทุกคนต้องช่วยกันจับนะจับไปที่ด้านข้างเมน
แล้วพอไปถึงหมอปลาต้องทำพิธีเลย
เริ่มทำพิธีด้วยการเข้าไปผูกสายสิน
ผูกโยงมาที่ศีรษะของในนุ้ยนะ
แล้วก็จุดเทียนเอาไว้ด้านในทันทีที่เริ่มพิธีค่ะ
นายนุ้ยส่งเสียงร้องออกมาตลอดเวลา
จนสุดท้ายหมอปลาต้องหยุดพิธี
เนื่องจากว่านายนุ้ยมีอาการตัวเย็นผิดปกติ

พี่

ก็คือกลัวจะไม่ไหวร่างกายเขาจะรับไม่ไหวมีทางเดียวคือต้องพากลับไปรักษาที่บ้านของหมอปลานั่นแหละโอ้ประมาณสิบห้าวันน่าจะหายเป็นปกติตามที่หมอปลาบอกครับซึ่งการที่นายนุ้ยไปรอดใต้เมนแล้วมีวิญญาณติดตัวมาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะพบจะเจอนะครับบางคนบอกอุ๊ยเฉยนั้นเธอไปทำซึ่ง
เหมือนใจมันจะขาดเลยคุณตอนที่ หมอปลาทำพิธีอะแล้วรู้สึกตัวไหมรู้สึกตัวอยู่เป็นพัก ๆตอนที่ตัวเองเข้าไปใต้เมนอะก็ไม่ได้เห็นสิ่งผิดปกติอะไรแต่ว่านายนุ้ยบอกว่าเขายินดีอยากจะ ไปรักษาที่บ้านหมอปลาเพราะว่าเขาอยากหายจากอาการแบบนี้แล้วนะคะ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวหมอปลาน่าจะพานายนุ้อุ๊ยเออ อืมอืม ยไปรักษาอยู่ที่บ้านหมอปลาแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตความคืบ
หน้ากันอีกครั้งเนี่ยเก็บของเต็มตัว ไปบ้านหมอปลาเลยเขาบอกสิบห้าวันหมอปลาบอกน่าจะหาย จ้า ใช่ ค่ะ เอออะเดี๋ยวหมอปลาจะช่วยดูแลต่อ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแต่เป็น เรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เอางี้ ค่ะ